คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของการเล่นว่าวกันนิดนึง
คุณชนะตอนเด็กคุณเคยเล่นว่าวไหมแบบวิ่งว่าวอะ
แน่นอน ต้องเล่นไม่เล่นได้ไง อ่าเด็กผู้ชายต้องเคยเล่น เออมีว่าวอะไรบ้างที่คุณรู้จัก
ว่าวจุลา แล้วก็ว่าวที่ลากไปกับพื้นคือว่าวไม่ขึ้น ว่าวจุลาว่าวอะไรอีก
การเล่นว่าวมันต้องหมุนหมุนเชือกใช่ไหม
มีว่าวจุลาที่เรารู้จักว่าวปักเป้าว่าวงูที่มีหางอะ
แต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับว่าววงเดือน

ว่าวงเดือนเนี่ยเป็นศิลปะของมาลายูคุณผู้ชม
ดิฉันก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกันว่าว่าววงเดือนเนี่ย
มันจะมีการเล่นแตกต่างจากว่าวอื่นที่เรารู้จักกันเป็นมายังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นแล้วรู้แล้ววันนี้ก็เลยมาบอกต่อคุณผู้ชม
ติดตามกันเลยในช่วงของ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอก ต่อ เมื่อพูดถึงว่าวที่เป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้ใครก็รู้ว่าว่าววงเดือน ว่าววงเดือนสองตัวนี้ที่ดูไม่แตกต่างกัน
ตรงไหน เรื่องนี้ใครไม่รู้ แต่เรารู้ เราจึงรู้แล้วบอกต่อต่อต่อต่อไงล่ะตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของลุงโรเซสนินะครับ
ลุงรอเซได้ความรู้การทำว่าวเนี่ยมาจากพ่อนะฮะ
ซึ่งพ่อเป็นช่างทำว่าว
อาศัยที่ว่าลุงเนี่ยก็ได้อยู่กับพ่อมาตลอด
เวลาขึ้นแล้วเนี่ยสายด้วยความสวยงามเนี่ยต้องผูกกันยังไงเนี่ย
ว่าวที่มารอเซะ

มาดูรายละเอียดของตัวกันครับคุณผู้ชม

ส่วนตรงกลางก็คือเป็นส่วนของปีก
แล้วก็ส่วนล่างสุดก็คือเป็นส่วนของเขา
แล้วก็จุดตรงกลางนั่นคือเป็นจุดของสัญลักษณ์ว่าวเดือน

และเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการแปะนะฮะ
แปะกระดาษว่าวโดยเฉพาะ
แล้วก็ตามด้วยลาย
ครับก็ตอนนี้เอ่อสู่นะฮะ
ซูซึ่งเป็นลูกชายของลุงนะฮะ
เป็นผู้สืบทอดความรู้ด้านการทำว่าวนะฮะ

ที่ซูได้ติดบนว่าวนั้น
ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ซูได้เรียนรู้มาเองนะฮะ
ชื่นชมนะฮะในความสามารถของซู
ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีใจใจรัก
กับการสืบทอดความรู้การทำว่าว
การละเล่นของคนในพื้นที่แห่งที่นี่นะฮะ
นี่สิครับที่เรียกว่าลูกไม้ตกไม่ไกลต้น
พ่อทำว่าวลูกแกะลายสารต่อชีวิตของว่าววงเดือน

ชื่นชมปรบมือครับ

ทีนี้มาดูว่าวแบบชาวประมงกันบ้าง

และการเล่นว่าวของชาวประมงกันบ้าง
ที่ยังมีคนวัยบูรห่ำ
มาสารต่อการทำว่าวงเดือน

แตกต่างของ ว่าววงเดือน
หรือว่าวบูแล ที่ ชาวประมงส่วนมากก็ทำกัน
ของเกาะยาวหรือว่าที่ชายหาดแห่งนี้เนี่ย
ก็จะมีข้อแตกต่างในด้านตัวของว่าว
ในส่วนของเขาเนี่ยฮะก็จะอ้วนนิดนึงนะฮะอ้วนนิดนึง
เพราะว่าริมทะเลเนี่ยลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
ช่างทำว่าวทุกคนเนี่ยก็จะคำนึงถึง
ว่าวที่จะรับลมในพื้นที่ริมชายหาดนะฮะ
ส่วนที่ระหว่างของวงเดือนนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ
ตาของมนุษย์นะฮะ
สองตาที่กำลังมอง
เสมือนกับว่าเวลาว่าวขึ้นบนบนฟ้าแล้ว
ก็จะสามารถมองเหมือนเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง
กำลังมองฝูงปลาอยู่ในในน้ำนะฮะน้ำทะเล
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความงามของวาบูหรือว่าวงเดือน
เห็นแล้วก็อยากมีไว้ครอบครองกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
แม่สามารถติดต่อได้ที่อีหม่ามูดา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ครับ
รู้แล้วบอกต่อด้วยนะนะนะ
รู้แล้วบอกต่อ
คือว่าวแต่ละที่นะครับมันมีความแตกต่างกันออกไป
ตามลักษณะของภูมิประเทศแล้วก็ลักษณะของลม

อย่างว่าวงเดือนเนี่ยคุณเห็นไหมตรงหางมันจะมีจุดคล้าย
ให้มันกว้างกว่าว่าวทั่วไป

ขึ้นไปแล้วอย่างที่เขาบอกมันเหมือนดวงตามนุษย์สอดส่องลงไปในทะเล
เพราะว่าคือเขาจะเล่นที่บริเวณริมทะเล ลมมันจะค่อนข้างแรงมันจะแตกต่างกับว่าวชนิดอื่นๆนะ
ตอนเด็กเนี่ยเราเคยเล่นแต่ว่าวงูว่าวอะไรอย่างนี้คือก็ว่าสนุกสนานแล้วนะคะ
แต่ว่าใครอยากลองเล่นว่าววงเดือนแบบนี้ที่เป็นศิลปะของมาลายูก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะจ๊ะ